ก็กินนิดหน่อยอะเราก็ไม่กิน เยอะ โอ้โห

ใช่ สามารถแก้อาการนอนไม่หลับได้ จับมือ แน่นอน แน่นอน
จะได้ไปลบตาออกก็ที เออไป

หลังจากนั้นเราก็ค่อยเหยียดยืดเท้าขวา
ลง ยังยัง ยังเหรอ
เวลาบ่ายสามถึงสี่โมงเย็น ทางไทยรัฐทีวีช่อง